ซึ่งในวันนี้ประธานาธิบดีของปูตานก็เดินทางมายังประเทศไทย
เป็นการส่วนตัวเพื่อไปกราบถวายบังคมพระบรมศพด้วย
นอกจากนี้ได้มีการเปิดเผยความรู้สึกเกี่ยวกับภารกิจและหน้าที่ในครั้งนี้
ซึ่งเดินทางมาถึงประเทศไทย
เบื้องต้นบอกว่ารู้สึกเหมือนกับว่าได้เดินตามรอยพยุคลบาท
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอดนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันก่อนครับ
แต่มีความรู้สึกว่าถ้าคุณอยู่ที่ไทย
ในเวลาที่นี้คุณจะแสดงสัมพันธ์กับคนไทย
ไม่แค่แสดงสัมพันธ์แต่ก็แสดงสัมภาษณ์
This is a very special moment to be in Thailand as we remember His Majesty the King. นี่คือบทสัมภาษณ์นายโซนัมคินกา
ประธานวุฒิสภาของภูฏานนะครับ ซึ่งเล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ฟังถึงสาเหตุที่เดินทางมาร่วมกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วย
ตนเอง นอกจากนี้ประธานวุฒิสภาของภูฏานนั้นยังเล่าว่า แม้ว่าส่วนตัวแล้วไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า แต่
ได้น้อมนำแนวทางของพระองค์มาปฏิบัติ
ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเขานั้นได้เข้าเฝ้าพระองค์มาโดยตลอดครับ
เพราะว่าถ้าคุณสูงใจวัตถุรรคไม่เจอจะมีความสุขที่ใจ
นอกจากนี้นะครับประธานวุฒิสภาของภูฏานนั้น
ยังกล่าวกับคนไทยว่าแม้ขณะนี้จะเป็นช่วงเวลาความโศกเศร้า
แต่ส่วนตัวเขาแล้วนั้นเชื่อว่าสังคมไทยจะมีความเป็นปึกแผ่นตลอดไป
โดยมีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงประชาครับ What I see in Thailand is that, as always, people are united. Whether the late king is alive or whether he has passed away, he continues to unite Thai people. And I think in this sad moment, there is also this bright